ไปดูกันที่สมุทรปราการก่อนเลยนะคะ

หวังฆ่าตัวตายแล้วก็ตายจริงนะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการแจ้ง

คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของโรคส่วนตัว
ก็คือโรคซึมเศร้าที่น้องเป็นอยู่นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะไม่ตัดประเด็นปัญหาอื่นทิ้งนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการฆาตกรรม

นอกจากไปดูศพไปตรวจสอบศพแล้วเนี่ยนะ

ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือของน้องค่ะ

เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็คือบริเวณลานจอดรถข้างคอนโดมิเนียม
ภายในซอยบางนากาเดนสิบ
ไปพบศพน้องเนี่ยก็คือนางสาวกันขออภัยค่ะกันนิกาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
สภาพศพคือศีรษะกระแทกกระโหลกยุบ
แขนมีรอยฟกช้ำตรวจสอบในตัวไม่พบเอกสารใด
ก็เลยขึ้นไปตรวจสอบภายในห้องพักของน้อง
ก็คือผู้ตายที่อยู่บริเวณชั้นหกของคอนโดมิเนียม
ไปพบว่าห้องของน้องถูกลื้อค้น
กระจกหน้าต่างก็ ด้านหลังเนี่ยมันล็อกอยู่ด้วยนะ
คุณสงสัยไหมไปตรวจสอบแล้วหน้าต่าง
แล้วก็ประตูห้องด้านหลังมันถูกล็อกอยู่

จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายได้เข้ามาพัก
เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยพักอาศัยอยู่เพียงคนเดียว
แล้วก็มีเพื่อนชายมาหาเป็นบ้างบางครั้ง
ก่อนเกิดเหตุมีผู้ที่พักอยู่ชั้นสองค่ะ
เดินลงมาจากอาคารได้ยินเสียงคล้ายกับวัตถุตกกระแทกพื้น
ใกล้กับจุดจอดรถก็คือจุดนี้นะอย่างแรงเลยนะ
พอเดินไปดูค่ะก็พบว่า
มีผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่
ก็เลยรีบโทรแจ้งรอปภให้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่า
ผู้ตายอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือมีอาการเครียด
จึงเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า
ชั้นแปด หลังจากนั้นก็กระโดดลงมาเพื่อหวังฆ่าตัวตาย
แต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นปัญหาเรื่องของการฆาตกรรมทิ้ง
เนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือของผู้ตายหายไป
และจากการตรวจสอบพบว่ากล้องวงจรปิดภายในอาคารก็ใช้การไม่ได้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพยายามรวบรวมพยานหลักฐาน